สวัสดีครับเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่คลึกโครมกันอยู่พักหนึ่ง
แต่ว่าหลังจาก มีมติแบนออกมาจากคณะกรรมการวัตถุอันตราย
หนึ่งธันวาเป็นต้นไปห้ามใช้ห้ามซื้อห้ามขายห้ามอะไรทั้งนั้นอะ
ก็มีความเป็นห่วงขึ้นมาเยอะว่า
วิธีการ ในทางปฏิบัติ การบังคับใช้กฎหมายจะเป็นยังไง
จะเอาใครที่ไหนไปคอยตรวจตราถ้าเขาแอบซื้อแอบขายกันหลังร้าน
จะเอาใครที่ไหนไปคอยตรวจตราถ้าเขายังฉีดยังพ่นกันอยู่
พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลใครจะไปคอยตรวจตราได้ไหว
นี่คือความห่วงใยเพราะบ้านเราเรื่องการบังคับใช้กฎหมายมีปัญหา
วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาได้เห็นหัวข่าว สองหัวข่าวเรียงเรียงกันมา
หัวข่าวแรกบอกว่า มนัญญาเชิญผู้นำเข้าส่งออกมาคุย
เก็บสามสารพิษในตลาด ดันพ้นไทย
หัวข่าวที่สองเป็นของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่แหละ
ที่คุณน้ำแข็งอ่านไปเมื่อสักครู่หลังหนึ่งธันวาคมใครครอบครอง
สารพิษต้องติดคุกลูกเดียว ทีนี้วิธีการปฏิบัติเนี่ย จะทำยังไง
คุณมนัญญาไทยเศรษฐ์ คุณมนัญญาบอกว่ากระทรวงเกษตรเนี่ย
มีสารวัตรเกษตรอันนี้ผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะ
มีอยู่ทั่วประเทศตั้งประมาณสามร้อยคน
จะให้คนเหล่านี้คอยทำความเข้าใจกับเกษตรกร
และคอยดูแลตรวจตราเรื่องนี้อีกทีหนึ่ง
เออคอยดูแลตรวจตราแปลว่าสามร้อยคนเนี่ยปูพรม
คอยดูแลการซื้อการขายการใช้ใครไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
หลังวันที่หนึ่งธันวา

เราไม่เสียเวลารอกระทรวงอื่นแล้วค่ะ
ว่าจะมีท่าทีอย่างไรต่อสามสารนี้
เพราะวันที่หนึ่งธันวาหกสอง
ถ้าหากเกษตรกรไม่ทราบ
โทษตามกฎหมายหนักนะจำคุกไม่เกินสิบปี

ดิฉันไม่อยากให้มีภาพเกษตรกรของเราโดนตรวจจับ
เพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
นี่ฟังแล้วค่อยอุ่นใจว่า
ผลการแบนสารเคมีจะมีผลในทางปฏิบัติ
มีเกษตรกรที่เรียกกันว่าสารวัตรเกษตร
ปูพรมคอยตรวจตราอยู่ทุกพื้นที่
อันนี้ก็ เบาใจได้แล้วครับ
แต่ว่าประเด็นถัดมาที่อยากจะขีดเส้นใต้คุยซะในวันนี้ก็คือว่า

แบนสารสามสามพิษสามตัวเนี่ยเพราะเราตื่นตัว ว่า ต่อไปนี้
เราจะไม่ให้สารพิษตกค้าง ซึมซับเข้าไปในร่างกายเราลูกหลานเรา
คนไทยไม่ใช่มีสารตกค้างบริโภค เข้าไปทุกวันทุกวัน

เราจึงให้มีการแบนสามสารพิษ
แต่ว่าแบนสารพิษไปสามตัวแล้วถามว่าเรื่องพวกนี้ถ้าเรา

มันก็ยังมีมีปัญหาอยู่ดีเพราะขณะนี้อย่างเรื่อง สารเคมีปนเปื้อน
เอาเฉพาะที่เกี่ยวข้องในผลไม้ก่อน
เมื่อสองสามวันที่ผ่านมา เห็นภาพ

เลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
ออกมาให้ข้อมูลว่าได้เก็บตัวอย่างน้ำส้มคั้น

ขายกันทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย แล้วเอามาเข้าห้องแล็บ

ห้องแล็บที่เชื่อถือได้ผลปรากฏว่า
ยังมีสารเคมีปนเปื้อนอยู่

เหมือนกับที่ตรวจจับคราวที่แล้วที่ตรวจเอาสุ่มตัวอย่าง
หายไปนานมาตรวจใหม่อีกทีนึงยังอยู่เหมือนเดิม
มีสารพิษปนเปื้อนตกค้างในส้มและน้ำส้มคัน
มันแปลว่าอะไรล่ะครับ ก็แปลว่า เรื่องพวกนี้เรายังทำงาน
ไม่ครบวงจร ระบบราชการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้
ไม่มีเจ้าภาพที่ชัดเจน มีเจ้าภาพมากเกินไป
แต่สุดท้ายไม่มีเจ้าภาพที่ชัดเจน
งานมันก็เลยไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบ

เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปลูก เป็นเรื่องของกระทรวงเกษตร
เราพูดกันมานานเท่าไหร่แล้วครับว่า
กระทรวงเกษตรของเรา ต้องส่งเสริม เกษตรอินทรีย์
ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นเกษตรเคมี
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเกษตรเคมี
เกษตรเอ็นซีเนี่ย ลำบากยากเย็น
ลำบากยากเย็นมากที่จะไปถึงจุดนั้นนี่เรื่องของกระทรวงเกษตร
เกษตรปลูกแล้วเวลาขาย
ใครขายใครดูแลเรื่องการขายใครดูแลเรื่องอาหารการกิน
กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขมีหน่วยงานอะไร
มีออย คอยตรวจว่า อาหารการกินแบบไหนปนเปื้อนสารพิษ
ปนเปื้อนมากไหมถ้ามากในถึงขั้นอันตรายจะต้องทำยังไง
แต่ออยก็มีคนอยู่จิบมือเดียวหยิบมือเดียวจริง
เขาไม่มีปัญญาที่จะไปคอยตรวจตราหรอกครับ ว่า
พืชผักผลไม้อาหารการกินตัวไหน
ปนเปื้อนสารพิษมาก เขาทำไม่ได้ ระบบ กฎหมายของเรา
การให้คุณให้โทษคนไม่กลัวเมืองนอกเนี่ยมีเจ้าหน้าที่เขาน้อย
แต่ว่าใครฝ่าฝืนเขาเอาจริง เขาสั่งปิดโรงงานเลยนะ
ติดคุกด้วยนะอะแล้วใครจะไปกล้า ใครจะไปกล้า ใครจะไปทำผลิตเครื่องดื่ม
อาหารการกินออกมามีสารพิษปนเปื้อน ต้องปิดโรงงาน
คุณกล้าเสี่ยงไหมล่ะ ผู้จัดการติดคุกด้วยคุณกล้าเสี่ยงไหมล่ะ
แต่ของเรามันไม่ถึงขนาดนั้น ฉะนั้นก็เป็นปัญหามาตลอดว่า
เราก็ปล่อยให้มีสารปนเปื้อน อย่างน้ำส้มคั้นเนี่ยเป็นสินค้ายอดฮิตเลย
คุณสาลีอ๋องสมหวังบอกเหมือนเดิม นี่เป็นการกระตุ้นให้รู้
ทีนี้อีกด้านหนึ่ง อันนี้นี่น้ำส้มคั้น อีกด้านหนึ่งพืชผักผลไม้ตอนนี้ที่ทะลักเข้ามาจากชายแดนด้านเหนือ

เราเอามาตรวจดู ก็ปรากฏว่า มีสารพิษปนเปื้อนเยอะ เพราะอะไรครับ
เพราะว่าตอนเข้ามาจากชายแดนเนี่ย เราไม่มี
เราไม่มีการลงทุนในการที่จะไปตั้งเครื่อง
ตรวจจับ สารพิษปนเปื้อนพวกนี้ซึ่งมันต้องใช้เงินเยอะ
คณะกรรมาธิการชื่อว่าคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการควบคุมการใช้สารเคมีในภาคเกษตรกรรม ที่มีคุณชวลิตวิทยสุดเป็นประธาน

ต่อใครก็ไปซื้อที่นั่น แล้วทำยังไง ไม่มีประโยชน์เลยครับทำอะไรไม่ได้ ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับประเทศในยุโรป เขามีระบบป้องกัน ถ้าตรวจจับด่านชายแดนได้ไม่มีทางเล็ดลอดเข้าไปในประเทศเขาถ้าเล็ดลอดเข้าไปได้เขามีระบบที่จะบอกรู้ว่าบริษัทนี้ สั่งมาอย่างนี้ของไปวางอยู่ที่ไหนเขาตามเก็บหมด เขาตามเก็บหมด

บริโภคอาหารการกินที่ปนเปื้อนสารพิษทุกวันทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วเป็นไงครับ สุขภาพคนไทยเวลานี้สามวันดีสี่วันไข้เดี๋ยวก็ไปหาหมอเดี๋ยวก็ไปหาหมอก็เพราะเราบริโภคสารปนเปื้อนในพืชผักในผลไม้ในอาหารการกินกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เมื่อไหร่ประเทศไทยถึงจะเห็นความสำคัญของ